และแน่นอนเรื่องของการสืบสารพระพุทธศาสนาก็เป็นสิ่งจำเป็นด้วย
ตอนนี้ค่ะเขามีการจัดกิจกรรมธรรมยาตราห้าแผ่นดินครั้งประวัติศาสตร์
บอกเลยว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะคะ
จะเริ่มต้นเดินทางจากอุบลราชธานีในประเทศไทยนี่แหละค่ะ
ทางกลุ่มธรรมยาตราก็จะออกเดินทางต่อไปยังสปปลาวผ่านกัมพูชาผ่านประเทศเวียดนาม

คือเรียกว่าเดินทางไปห้าประเทศเลย
เพื่อศึกษาเรื่องของพระธรรมเรื่องของศาสนาพุทธ
กลับเข้ามานะคะที่ประเทศไทยผ่านจังหวัดตาก
แล้วก็ออกไปสู่พม่าอีกทีหนึ่ง
คือเดินทางกันระยะเวลายาวไกลมาก
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณยุธยาตุ้มมี
ก็ไปแสวงบุญเกาะติดขบวนธรรมญาตรา
เก็บบรรยากาศในช่วงแรกมาฝากกันด้วยติดตามเลยค่ะ
โครงการธรรมยาตราห้าแผ่นดินได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
แล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของเอเชียเลย
ก็ว่าได้ที่มีโครงการแบบนี้
ให้พระสงฆ์จากทั้งห้าประเทศนะครับได้มารวมตัวกัน
แล้วก็เดินทางไปเรียนรู้พระอริยสงฆ์ตามลุ่มน้ำโขง

แล้วก็ได้เพิ่มภูมิความรู้ทางพระพุทธศาสนาด้วย
แล้วก็ที่สำคัญเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อดีครับ

วัดโพสะปทุมอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี
เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบพร้อมๆกันนะครับว่า
สาเหตุที่จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นของโครงการธรรมยาตราห้าแผ่นดินเป็นเพราะอะไร
ตามผมไปเลยครับ ภายในวัดโพสปทุมมีอุโบสถหรือว่าสิมแบบโบราณ
มีพระพุทธรูปชื่อว่าพระพุทธอุบลบันดาลสุขหรือหลวงพ่อสมปรารถนา
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อายุกว่า สามร้อยห้าสิบ ปี
ประดิษฐานอยู่ภายในอุโบสถให้ประชาชนได้สักการะด้วยครับ
และถือเป็นครั้งแรกที่พระสงฆ์ สี่สิบห้า รูปจาก ห้า ประเทศ
คือไทย ลาว เวียดนาม กัมพูชา และพม่า
จะเริ่มกิจกรรมธรรมยาตราห้าแผ่นดินที่นี่
เพื่อตามรอยอริยสงฆ์แห่งลุ่มน้ำโขง
จะใช้เวลาทั้งหมด สิบห้า วันเดินทางไป ห้า ประเทศครับ
โดยเริ่มต้นจากวัดโพสะปทุมอำเภอตรการพืชผล
จังหวัดอุบลราชธานีที่เป็นทั้งจุดเริ่มต้นของกิจกรรมธรรมยาตรา
แล้วก็เป็นบ้านเกิดของผู้ริเริ่มชี้แนะให้เกิดโครงการนี้ขึ้น
นั่นก็คือพระอาจารย์ใหญ่ดรพระมหาผ่องสมาเลิก
ประธานศูนย์กลางองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์ลาวรูปที่สี่
ซึ่งตำแหน่งนี้เทียบเท่ากับตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชของไทย
โครงการนี้เกิดขึ้นจากการที่หลวงปู่มหาผ่องสมฤกษ์

ท่านเป็นคนที่เรียกได้ว่าให้ข้อคิดให้คำแนะนำ
ว่าควรจะจัดโครงการนี้ขึ้นมานะฮะ
ท่านก็รับสั่งบอกว่ายังไม่เคยทำเลยนะ
โครงการธรรมยาตราห้าแผ่นดินนะครับ

ก็เพราะว่าเป็นบ้านเกิดของหลวงปู่ผ่อง

ที่บ้านบุษกรนี่นะครับในอดีตเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรซึ่งเป็นที่มาที่ไปของโครงการนี้ครับ
นี่ก็ถือเป็นที่มาที่ใช้สถานที่วัดโพศปฐุม
เป็นจุดเริ่มต้นของกิจกรรมธรรมยาตรานั่นเองครับ
โดยสถาบันโพธิคยาวิชาลัย เก้าแปด
และมูลนิธิวีรภุชงค์เป็นผู้ดำเนินการ

จุดประสงค์หลักเพื่อสร้างพระพุทธศาสนา

เพราะทั้งห้าประเทศส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาพุทธ

คือความสามัคคีในการร่วมพัฒนาทางด้านอื่น
ส่งเสริมหลักการประชาคมอาเซียนครับ
ก็จะทำให้หลักการของประชาคมอาเซียน
หนึ่งหลักก็คือเรื่องศาสนาวัฒนธรรมและประเพณี

จะได้เชื่อมโยงความผูกพันของประชาคมอาเซียน

และเราก็จะเดินทางไปสู่จุดหมาย
ไปทางร่วมกันที่ยิ่งใหญ่ของประชาคมอาเซียนได้
โดยใช้หลักพระพุทธศาสนา
เป็นสิ่งที่ตรึงยึดเหนี่ยวจิตใจร่วมกัน
กิจกรรมครั้งนี้มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ
ที่วัดโพศปฐุมท่ามกลางพระสงฆ์และคารวาส
พุทธศาสนิกชนทั้ง ห้า ประเทศ ร่วมสวดมนต์ปฏิบัติธรรม
มีพิธีปลูกต้นพระศรีมหาโพ
นำมาจากพุทธคยาประเทศอินเดีย
สัญลักษณ์ธรรมยาตราครั้งประวัติศาสตร์
และพระสงฆ์จะปรากฏจำวัดที่นี่หนึ่งคืน

แล้วข้ามไปยังแขวงจำปาศักดิ์ต่อไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ขอแสวงบุญ
ติดตามเก็บภาพบรรยากาศจากทุกประเทศ
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามแน่นอนครับ
แม่คุณยุธยาตุ้มมีปกติเห็นเนี่ยชอบแสวง
หาแต่ของกินอร่อยครั้งนี้ไปแสวงบุญกับเขาด้วย
สายบุญก่อนนะคะเดี๋ยวติดตามกับคุณยุธยานะคะ